คุณผู้ชมดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่พยาว
ช่วงใกล้เช้ามืดที่ผ่านมาประมาณตีสี่เนี่ยนะคะ
เกิดเหตุเป็นไฟไหม้เต็นต์รถแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วทั้งรถกระบะทั้งรถเก๋งรวมเจ็ดคันได้รับความเสียหาย
ไม่ใช่แค่นั้นนะยังมีบ้านไม้สักค่ะ
ที่โดนไฟไหม้วอดไปอีกหนึ่งหลัง
คือตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้
แต่มากกว่าสามล้านบาทแน่นอนนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีสี่ที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรเชียงคำก็ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีไฟไหม้ที่ร้านเป็นเต็นต์ขายรถมือสองนะคะ

ตั้งอยู่ริมถนนสายเชียงคำภูซางเทิง
ที่ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำที่จังหวัดพยาวค่ะ

ก็เลยรีบประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิง

ทีนี้ไฟมันลุกไหม้
รถยนต์ที่จอดอยู่แล้วก็บ้านทรงไทยไม้สัก
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามชั่วโมง
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
โดยเพื่อนบ้านอย่างนางอำพรศรีชน
ก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตอนนั้นนอนอยู่

แล้วก็หายใจไม่ออกอะค่ะเลยลุกขึ้นมาดู
ปรากฏว่าเห็นเป็นเปลวไฟเห็นเป็นควัน
แล้วก็มีเสียงดังเหมือนกับเสียงระเบิด
ดังขึ้นมาก็เลยรีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยนะคะ
และหลังจากนั้นเจ้าของเต็นต์รถก็คือ
นายนัทธันมีศรีประพาอายุห้าสิบห้าปีมาถึง
โอ้โหพอเห็นเต็นต์รถของตัวเองเท่านั้นแหละ

เพราะว่าในนั้นรถกระบะสามคัน
รถเก๋งอีกสี่คันโดนไฟไหม้วอดหมดเลยนะคะ
มูลค่าของรถไม่ต่ำกว่าสามล้านบาท
ส่วนบ้านทรงไทยไม้สักเช่าเอาไว้เปิดร้านเต็นท์รถเนี่ย
ก็ถูกไฟไหม้วอดไปทั้งหลังเหมือนกัน
บ้านทรงไทยเนี่ยยังไม่สามารถประเมินราคาได้นะคะ
แล้วเจ้าของเต็นต์รถก็เล่าให้ฟังบอกว่าปกติแล้ว
ผมกับลูกจะสลับกันมานอนเฝ้าร้าน

ตัวผมแล้วก็ครอบครัวขับรถกลับไปนอนที่บ้าน
ที่อำเภอภูซางก็อยู่ไกลออกไปสักยี่สิบกิโลนะคะ
ตอนนี้พอมาเจอเห็นว่าไฟไหม้แบบนี้นี่เครียดมากเลยนะ
เพราะว่าบ้านทรงไทยไม้สักหลังนี้ผมรักมาก
เบื้องต้นค่ะตำรวจก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้
ซึ่งจะให้เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุต่อไปค่ะ